ไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่จัดงานเฉลิมพระเกียรติเท่านั้นต่างประเทศด้วยนะคะ
โดยสถานกงศูนย์ใหญ่ณนครโฮจิมินประเทศเวียดนามค่ะ
มีแขกมาร่วมงานจำนวนมากเลยค่ะ
กงศูนย์ใหญ่ประเทศอาเซียนและประเทศต่าง
ตัวแทนกรมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวโฮจิมิน
ประธานสหพันธ์สตรีเวียดนามประจำนครโฮจิมิน
โดยงานราชการและสื่อมวลชนของประเทศเวียดนาม
ที่สถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินนะคะ
จัดขึ้น สิบสองถึงสิบสาม สิงหาคมนี้
ภายในงานมีการแสดงเดินแบบเครื่องแต่งกายผ้าไหมไทย
จากนางสาวิลาซินีจันวุฒิวงศ์

นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคณะนักเรียนนาตสิน
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง แม่อาย จังหวัดเชียงใหม่
ในฐานะยุวทูตวัฒนธรรมจากประเทศไทย
แต่งชุดไทยให้การต้อนรับแขกผู้ที่มาร่วมงานกันด้วยค่ะ
โดยนางอุริรัตน์รัตนพฤกษ์กงสุลใหญ่ณนครโฮจิมิน
ก็เปิดเผยนะคะว่าการจัดงานนิทัศกาลผ้าไหมไทยครั้งนี้
เป็นความร่วมมือกันระหว่างศิลปาชีพบ้านนาโพจังหวัดบุรีรำ

เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา
และยังเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมการทอผ้าไหมของไทย
แก่คนเวียดนามและชุมชนไทยในนครโฮจิมินห์ด้วยค่ะ

ก็ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
การบินไทยนะคะแล้วก็ทีมประเทศไทยในนครโฮจิมินห์

โดยนำผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย
จากศิลปาชีพบ้านนาโพจังหวัดบุรีรำนะคะ

ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ
นอกจากนี้เราได้รับความร่วมมือจากโจสแบ็คนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยเนี่ย
ให้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะรวมทั้งได้เป็นผลิตภัณฑ์
อย่างเช่นกระเป๋าหรืออะไรต่างเนี่ยซึ่งอยากจะเอามาเผยแพร่
กงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ก็ยังกล่าวอีกด้วยนะคะ
ว่าการจัดงานครั้งนี้คาดว่าจะได้รับการตอบรับ
และมีความร่วมมืออันดีระหว่างกันทั้งสองประเทศ
ในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต